ไปที่นี่บ้างไปดูพิธีกรรมแปลกที่ไม่เคยเห็นที่ไหน
ขึ้นไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่เชียงใหม่กับพิธีกรรมที่เขาเรียกกันว่า
เก็บดวงวิญญาณครับ
อ่าฮ่าเคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้ไหมบางคนอาจจะเคยเห็นนะถ้าเคยไปร่วมงานในลักษณะนี้
เอาวิ่งแล้วไปไป
ไปทำไมไปไล่เก็บดวงวิญญาณ
ผมบอกฮะพิธีเก็บดวงวิญญาณนี้นะครับ
เขาจัดขึ้นที่มูลนิธิสว่างสำเร็จเชียงใหม่

อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละครับ
เมื่อทำพิธีแล้วที่เขาวิ่งตามไปเขาวิ่งตามไม้นั่นน่ะ
เขามีความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อมาสิงสถิตอยู่ในไม้
จะนำพาคนที่นำพิธีวิ่งตรงไปแบบนี้เลย

ในพิธีกรรมเขาเรียกว่าไม้หลิวกี

ไม้หลิวกีนี่แหละจะชี้นำพาไปไปจับไปเก็บดวงวิญญาณ
คือในช่วงการทำพิธีเขาจะมีการอัญเชิญองค์เทพต่างมาประทับไว้ที่ไม้นะ
แล้วร่างทรงก็จะถือไม้เนี่ยไปตามจุดต่างๆเพื่อไล่เก็บดวงวิญญาณนั่นเองครับ ค่ะ

แล้วมันก็จะมีจุดเนี่ยอารมณ์ประมาณว่า อ่า นึก ภาพออกไหม เออ แล้วพอยิ่งเข้า ใกล้เสียงมันจะยิ่งดัง แบบ อ่าอารมณ์แบบนั้น แต่นั่นคือค้วามเชื่อไงนี่ คือ อ๋อเหมือน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ดังตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โอ ตรงนี้ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อ๋อตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดค่ะ

ความเชื่อถ้ามีโอกาสได้ไปเขาบอกว่าใคร

นี้แล้วชีวิตจะดีมันเหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตยังไง